สวัสดีครับรู้ก่อนร้อนหนาวในวันนี้ครับพาคุณผู้ชมมาที่นี่ศูนย์เวชศาสตร์เขตร้อน
ที่พามาที่นี่เพราะว่าตรงนี้เองมีการติดตั้งเครื่องตรวจวัดค่าคุณภาพอากาศ
ที่เห็นอยู่ตรงนี้แหละครับซึ่งเจ้าเครื่องเครื่องนี้เนี่ยนะครับการทำงานของเขาก็คือ
จะมีการดูดเอาอากาศที่อยู่บริเวณนี้ครับเข้าสู่ตรงนี้นะครับ
ดูดไปแล้วก็จะเก็บค่าครับแล้วก็มาประมวลผลเป็นตัวเลขอีกครั้งหนึ่ง
นี่คือเครื่องใหญ่ที่ได้มาตรฐานที่ใช้กันอยู่ณปัจจุบันนี้
ส่วนอันนี้นะครับก็เป็นเครื่องสำหรับประชาชนคนธรรมดาที่สามารถที่จะเอาพกไว้ติดตัว
เพื่อที่จะตรวจสอบคุณภาพอากาศในจุดแล้วก็พื้นที่ต่างที่ออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งได้
ก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่แน่นอนนะครับ
สภาพอากาศที่เกิดขึ้นนี้ถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่อาจจะผิดหูผิดตาของคนกรุงเทพนะครับ
แต่ถ้าหากเราย้อนกลับไปในปีห้าเจ็ดครับเราเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเช่นเดียวกัน
ซึ่งแน่นอนครับหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมกันก็คือเหตุการณ์ที่สหรัฐอเมริกาครับ
ตอนนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับและปีนั้นครับเป็นปีที่เมืองไทยเนี่ยหนาวยาวนานต่อเนื่องไปจนถึงเดือนมีนาคมครับ
รอลุ้นกันว่าปีนี้จะหนาวไปถึงมีนาคมหรือเปล่าแต่แน่นอนครับจากการตรวจสอบแล้วก็การติดตามคุณภาพอากาศ
โดยเฉพาะฝุ่นละอองที่นี่นะครับมีการเก็บค่าสถิติต่อเนื่อง
วันนี้ครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันหน่อยนะครับว่าถ้าหากเทียบปีนี้กับปีห้าเจ็ดความรุนแรงมากน้อยต่างกันอย่างไร
และที่สำคัญครับถ้าหากเรามาเปิดกล่องนี้เนี่ยนะครับเพื่อที่จะดูค่าคุณภาพอากาศ
แล้วถ้าหากเทียบกับตัวที่ประชาชนคนธรรมดาไปซื้อพกมาเนี่ยนะครับจะได้ค่าใกล้เคียงกันมากน้อยแค่ไหน
วันนี้ครับเดี๋ยวไปฟังคำตอบพร้อมกันกับนักวิชาการที่จะมาให้ข้อมูลทั้งหมดแก่ทุกคนครับ
อาจจะมีความสัมพันธ์กันในแง่ของตัวเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นที่อเมริกาแล้ว
แล้วมันมันสอดรับมามันเจอเหตุการณ์ที่เกิดประเทศไทยนะครับเพราะฉะนั้น ปีนี้ถ้าอเมริกาเป็นแบบนั้นก็ก็ไม่แน่ว่าอาจจะเกิดขึ้นมา
ท่านกำลังนั่งได้ดูกับข้อมูลอุตุนิยมวิทยา
ไม่ว่าของ บ้านเราเองของกรมอุตุ
ก็จะเห็นว่าไม่มวลอากาศมันพัดเข้ามาจากแหล่งอื่นมายังบ้านเรา
ถ้าเทียบกับปีนี้นะครับความรุนแรงมันก็มีปัจจัยเข้ามา
ก็คืออย่างเช่นสภาพอุตุนิยมวิทยานี่แหละ
ที่จะเป็นตัวชักนำให้มันเกิดความรุนแรงมากน้อยแค่ไหน
ภาวะความกดอากาศนะครับแล้วก็แหล่งกำเนิดที่ที่เรามีอยู่
แต่ถ้าเทียบถึงแหล่งกำเนิดเราก็ต้องมองดูว่าปีที่แล้วกับปีนี้
มันก็อาจจะมีในแง่ของ ยวดยานพานะเพิ่มขึ้นไหม
แน่นอนนะครับว่าปัจจัยสำคัญที่ทำให้อากาศไม่สามารถที่จะถ่ายเทได้
ก็คืออากาศเย็นที่คอยกดลงมาอย่างต่อเนื่อง
และแน่นอนนะครับหลังจากนี้อากาศเย็นจะค่อยกดลงมาเรื่อย
ดจนฝุ่นละอองต่างที่อยู่บนท้องฟ้านั้นลงสู่ผิวพื้นดิน
ซึ่งนั่นก็หมายความว่าอากาศนั้นจะดีขึ้นวันสองวัน
ดังนั้นในระยะนี้ใครจะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้ง
คงต้องใส่หน้ากากอนามัยที่สามารถที่จะป้องกันฝุ่นละอองขนาดเล็กได้นะครับ
นี่คือสิ่งที่อยากมาย้ำเตือนกันในช่วงนี้วันสองวัน
ทนเอาหน่อยนะครับและนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ